หนุ่มเจ้าชู้ทั้งหลายคะเตรียมตัวไว้ให้ดีดูเลยค่ะ
เมียแค้นผัวนอกใจ สาดอะไรเต็มห้องไปหมดดูคลิปเลยจ้ะ อืม
มา วันนี้จะพาไปแก้แค้น อดทนมาตลอด อดทนมาจนถึงวันนี้
ขอเป็นคนเลวบ้างเถอะ ให้โอกาสแล้วก็ให้อภัยมาหลายครั้งแล้ว
แต่วันนี้มันหยามกันเกินไปที่พาผู้หญิงเข้ามาอยู่ในบ้าน ผู้ชายสำส่อนต้องเจอปลาแดกแบบนี้แหละ
ให้มันเหม็นเน่าทั่วห้องไปเลย มักมากในกามนักใช่ไหม
ก็ไม่ต้องมีใครได้ใช้ โอ้ยังไงคะคุณยังไงคะ คือดูจากคลิปแล้วฟังเสียง

ขอร้องนะคะ คือคือตอนตอนที่เขาลาดอะอันนี้ใจเย็นนะคะน้ำแข็งคะตอนที่เขาลาดนะคะเขาเขาลาดแบบนี้ไปเรื่อยๆอันอันนี้ดู inner แรง

แต่แล้วเขาก็บรรยายไว้แล้วทั้งหมด

ระหว่างที่เธอกำลังถ่ายคลิปเธอก็มีขวดอยู่ขวดหนึ่ง
ใส่ปลาร้ามาเต็มขวดราดลงไปตามเตียง
เอางี้ตั้งแต่ทางเดินประตูทางเข้าห้อง
แล้วไปตามจุดต่างกำแพงห้อง
ไปตรงเสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าในห้องน้ำ
โอ้ยบนหนอนอะไรที่นงที่นอนเต็มไปหมดอะ
เต็มไปด้วยกลิ่นปลาร้าค่ะ
แล้วโพสต์ที่เธอไปโพสต์เธอก็มีแคปชั่นว่า
ผู้ชายสำสอนมากในการต้องเจอแบบนี้

โอ้โหชาวเน็ตเข้าไปแบบอืม

แต่คลิปนี้มันเกิดขึ้นแบบนี้
เราก็คาดเดากันได้ว่าก็คงจะเป็นเรื่องของปัญหาผัวเมีย
ทีนี้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
มีทั้งแบบสะใจมีทั้งแบบเห็นอกเห็นใจ
คนที่แบบสะใจยังอุตส่าห์มาบอกวิธีและเคล็ดลับ
ที่มันจะเหม็นแล้วฟุ้งยิ่งกว่าปลาร้า
เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยเอาหมึกหัวกุ้งกลั่นดีมากซุกไว้ตามซอก
แล้วคุณรอมันสักวันสองวัน
มันจะเน่าแล้วกลิ่นมันจะยิ่งกว่าปลาร้า

แต่คือกลิ่นปลาร้าบางคนอาจจะแบบหอมหรือเปล่า
ถ้ามันอยู่ในส้มตำมันหอมแน่นอนคุณน้ำแข็ง น้ำแข็งคะ

น่าจะดูจะซักยากอยู่พอสมควร

เขาก็บอกว่าอยากให้ผัวเมียใจเย็นค่อยคุยกันนะคะ
สามีภรรยาและและและหลายคนบอกว่า
ที่แน่ผ้าปูที่นอนเนี่ยน่าจะเต็มไปด้วยกลิ่นนี้ซักยังไง